มันไว้ก่อนนะครับ ต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม พร้อมไหมครับพี่หนู พร้อมแล้วขอเชิญคุณหนูมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมค่ะคำถามเป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเรา อาจจะเป็นอาหารการกินบ้างการใช้ชีวิตประจำวันบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับนำมาตั้งเป็นคำถามนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อม

เรื่องที่เหลือคนในครอบครัวเราน่าจะเป็นใคร
ได้นะ พร้อมเลยเหรอครับ ถ้าพร้อมแล้วพี่หนูเลือกตอบเรื่องแรกจากเรื่องอะไรครับ ค่ะ ค่ะ

พี่หนูเป็นคนชนบุรีมาตั้งแต่เกิดไหมครับ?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

หินในลักษณะพระพุทธฉาย
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกความสูง

นึกภาพออกไหม ค่ะนึกภาพออกค่ะ
นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทบทวนดูดีนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปีพศที่สลักอยู่ด้านล่าง
พระพุทธมหาวชิระ
อุตโมภาษศาสดาแห่งเขาชีจันทร์

น่าจะเคยได้ยินเขาว่ายิงเลเซอร์ประมาณ

พี่หนูพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ

เดี๋ยวรอให้ตอบคำถามให้ครบทั้งหมดสี่ข้อก่อน

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้พี่คมขึ้นมาตอบคำถามครับ

ทำไมถึงเลือกท่าเรือให้พี่คมครับ
เพราะว่าพ่อคมทำงานที่นั่นนะคะ
เชิญพี่คมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อทำงานที่ท่าเรือมานานยังครับ

จริงแล้วในนั้นมีหน้าที่เยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ

แล้วพ่อเคยไปดูงานที่ท่าเรืออื่นบ้างไหมครับ

ท่าเรือก็จะเหมือนกับท่าเรือที่พ่อทำอยู่ไหม

อย่างสมมุติท่าเรือสงขลาท่าเรือคลองเตยมันก็น่าจะคล้ายกันไหมพ่อ

ถ้าเป็นขึ้นว่าท่าเรือขนส่งสินค้า เหมือนกันหมดครับ

อันนี้พ่อไม่เคยไปแต่ก็ได้คุยกัน

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดที่ประกาศเป็นเขตท่าเรืออย่างเป็นทางการก่อนเขตท่าเรืออื่น
ตัวเลือกที่หนึ่งเขตท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธ
ตัวเลือกที่สองเขตท่าเรือน้ำลึกภูเก็ต
ตัวเลือกที่สามเขตท่าเรือน้ำลึกสงขา
ตัวเลือกที่สี่เขตท่าเรือแหลมชะบัง
ที่เป็นเขตท่าเรือแรกสุดมาบตาพุดอยู่ระยอง
ท่าเรือสงขลาท่าเรือ น้ำลึกภูเก็ต แหลมฉบัง
แหลมฉบังน่าจะเป็นท่าเรือที่ เป็นที่แรก
ไม่มั่นใจว่าเป็นท่าเรือที่เขาเรียกเป็นท่าเรือท่องเที่ยว

ถ้าพร้อมแล้วพ่อคมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่สี่ครับท่าเรือแหลมชะบังครับ
ตัวเลือกที่สี่ท่าเรือแหลมชะบังครับ
ผมก็ยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเฟรมขึ้นมาตอบครับ

เขาสนใจเรื่องฟุตบอลและเล่นกีฬาครับ
ขอให้โชคดีครับเชิญน้องเฟรมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เขาทักษะเขาดีแล้วก็เขาวิ่งเร็วฮะ

ที่มีชื่อเสียงก็หลายทีมด้วยกัน

สิ่งที่หนูจะต้องตอบคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักเตะทีมชาติไทยคนใด ไม่ใช่ผู้เล่นตำแหน่งกองกลาง
ตัวเลือกที่หนึ่งชาลีชับปุ๋ย
ตัวเลือกที่สองทิติพันธ์พ่วงจันทร์
ตัวเลือกที่สามกวินธรรมสัจจานันท์
ตัวเลือกที่สี่สารัฐอยู่เย็น
นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ผมรู้จักก็มี
เจชนาทิพย์ กวิน
ถ้าพร้อมแล้วน้องเฟรมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

วิเคราะห์สิลูก ค่อยคิดไป

มีคนเดียวที่เป็นผู้รักษาประตู
สามครับ
ตัวเลือกที่สามนะครับกวินธรรมสัจจานันท์ครับ
เรม จริงแล้วเนี่ยเราชื่นชอบได้นะลูก
ในต่างประเทศก็ดีนะลูกแต่เราต้องเอาใกล้ตัวเราไว้
เพราะว่าอีกหน่อยเราก็อาจจะไปเป็นทีมฟุตบอลชาติไทยได้
นะลูกนะศึกษาไว้ถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบ
เราทำได้ลูกยังไม่สายนะลูก

คนต่อไปที่หนูจะเลือกให้มาต่อชีวิตลูก

ก็คือท่านโฟกัสแล้วก็ท่านฟรานซ์

แล้วเฟรมจะเลือกเรื่องไหนให้ท่านฟรานขึ้นมาตอบครับ

เหลืออยู่อีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
ปริศนาคำทายเด็กและข่าวดัง

ครับ ขอเชิญท่านฟรอนต์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องฟานเคยเล่นคำถามไหมทายคำถามกันไหม

เคยเล่นแต่กับน้องครับ
อย่างเช่นว่าอะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง

อะไรลูกเฟรมอะอะไรลูก

เอออะไรอย่างนี้ลูก
เอาล่ะคำถามสำหรับข้อนี้ก็คือ
อะไรเอ่ย สี่คนหาม สามคนแห่ สองคนพัด

ตัวเลือกที่หนึ่ง ม้า
ตัวเลือกที่สอง เสือ
ตัวเลือกที่สาม วัว
ตัวเลือกที่สี่ช้าง
ผม คิดว่ามัน คล้ายๆช้างครับ

คนหนึ่งปัดแทร่
หนูคิดว่าสัตว์อะไรลูกสี่ชนิด

ตัวเลือกที่สองเสือ
ตัวเลือกที่สามวัว
ตัวเลือกที่สี่ช้าง

น้องฟ้าเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ช้างครับ
ขอให้โชคดีนะลูกนะกับคำตอบที่หนูตอบ
เพราะว่าสี่ข้อนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชม
ผมคิดว่าหลายคนที่ดูเรื่องราวชีวิตของครอบครัวของพี่หนูจากชนบุรีแล้ว
ครอบครัวนี้น่าเห็นใจเขาจริง
เขาจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
อะไรเอ่ยสี่คนหามสามคนแห่สองคนพัด
คนหนึ่งปัดแทร่
ครับ ครับ